เอาคุณผู้ชมมาที่อีกหนึ่งโรงเรียนที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันหน่อยโรงเรียนบ้านปะเคค่ะ
คุณครูก็สงสัยว่าเอ๊ะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อน้องแพรวา
แพรวาทำไมมาเข้าแถวสายทุกวันเลยอะ
เข้าแถวช้ากว่าเพื่อนตลอดแล้วไม่ได้มามือเปล่านะ
มากับถุงใบเบอร์เรอร์เป็นถุงพลาสติกใสแล้วข้างในเนี่ยเป็นขวดพลาสติกหมดเลย

แพรวาทำไมเนี่ยน้องมาสภาพเนี้ย
แล้วเพื่อนเขาเข้าแถวกันหมดแล้วแพรวาเพิ่งจะวิ่งมาแล้วหอบถุงใบใหญ่มา
ครูก็ถามว่าแพรวาหนูทำไมหนูเข้าแถวสายทุกวันเลยลูก
เอาหนูไปตามเก็บขยะพวกขวดพลาสติกนี้มาค่ะ
ถามว่าเก็บทำไมเออนั่นสิฟังน้องตอบ เห็นออกทางโซเชียลมีเดีย
เห็นน้องแพรวาเก็บขยะ มีความคิด
ยังไงน้องแพรวาถึงเก็บขยะครับ

น้องแพรวาน้องอยู่ป๑เท่านั้นเองนะคะ
โรงเรียนบ้านบาเคจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
คือจากภาพนี้น้องก็เลยกลายเป็นที่โด่งดังในโลกโซเชียลไปเลย

คือคุณครูวันนาจันทโคตรค่ะ
ครูบอกว่าสงสัยมานานแล้วเพราะแพรวาเนี่ย
เข้าแถวช้ากว่าเพื่อนทุกวันเลย
ตอนแรกก็นึกว่าตื่นสายแต่โอ้โหไม่ได้มามือเปล่านี่มีภาพนี้ด้วย
น้องไม่ได้ล้มนะคะอย่าเพิ่งเข้าใจผิด

มุดเข้าไปเก็บขวดพลาสติกที่มันถูกทิ้งแบบไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง

คือระหว่างทางที่มาโรงเรียนน้องไล่เก็บขวดพลาสติกเก็บกระป๋องก่อนเข้าแถวทุกเช้า
น้องก็เลยมาสายค่ะหลังเลิกเรียนเนี่ยน้องก็เก็บเหมือนกันนะ
ถามว่าเอาแล้วเก็บแล้วเอาไปทำอะไรได้น้องตอบใช่ไหมว่าเก็บไว้ให้ครอบครัว
คือคุณตาที่เลี้ยงน้องแพรวามาเนี่ยนะคะ คุณตาแกมีอาชีพเก็บของเก่าขาย ค่ะ
แพรวาเห็นไงก็เลยเก็บเอาไปให้คุณตาเพื่อจะได้เอาไปขายด้วย
แล้วก็เรียนรู้มาว่าเออไอ้ของพวกนี้เอาไปขายแล้วมันได้เงิน
น้องก็เลยเก็บมาเพื่อจะเอาเงินมาฝากคุณครูเป็นทุนการศึกษาให้ตัวเอง
นี่เด็กปหนึ่งคิดนะคะนี่ค่ะคุณครูวันนาก็เลยบอกว่า
หลังจากที่น้องแพรวาเก็บขยะมาให้แบบนี้เนี่ยครูก็จะช่วยเอาไปแยกขยะที่รีไซเคิลได้
เรียนแพรวาก็จะเอากลับไปที่บ้านให้คุณตาเอาไปขาย
เงินที่ได้ก็ไปฝากออมทรัพย์ทางโรงเรียน
คุณน้องแพรวาทำแบบนี้สี่ถึงห้าเดือนแล้วหนึ่งเทอมทำตั้งแต่เทอมหนึ่ง

นี่เงินเดือนคนจบปริญญาตรีเลยนะ
โห เออ ดิฉันตอนแรกมาก
นึกภาพเอ๊ะหลักพันแหละอะคิดอย่างนี้
บาทนะคะประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเด็กปหนึ่งเก็บเงินได้ขนาดนี้
เราไปคุยกับนายประเสริฐแวงวันนะคะคุณตาของน้องแพรวาค่ะ
ก็บอกว่าก็เลี้ยงแพรวามาเนอะ
ตั้งแต่เกิดเนี่ยแพรวาก็จะเห็นว่าตาเนี่ย
ของเก่าเร่ของเก่าขายหาเงินมาเลี้ยงจุนเจือครอบครัว
พอแพรวารู้สึกว่าเออถ้าอยากจะได้เงินอยากจะมีเงินออมบ้าง
ก็เลยตระเวนเก็บเศษวัสดุที่จะนำไปรีไซเคิลได้มาไว้ที่บ้าน
แล้วก็ให้คุณตาเอาไปขายให้กับเทศบาลตำบลโพทอง
เพราะว่าเขาจะมารับซื้อให้ถึงบ้านเลย ค่ะ
คุณตาบอกว่าถึงเราจะไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร
ไม่ได้มีเงินมากมายแต่ก็ภูมิใจในตัวหลานนะ
ที่มีนิสัยมัธยัติประหยัดอดออม
แล้วก็รู้จักวิธีหาเงินแบบสุจริตด้วย
ชื่นชมจริง จริงชื่นชมจริงเห็นแล้วแบบหัวใจมันมันฟูอะ
แล้วเด็กแบบนี้นะโตขึ้นไปเขาจะเรียนรู้เรื่องคุณค่าของเงิน
วิธีการหาเงินเชื่อว่าต่อไปน้องจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ ความขยันนี่มันสำคัญนะ อืม เออ เนาะ